ทีมจากคาซักสถานก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม
ชนะจีนไปในการแข่งขัน
อเล็กบอลสโมสรชายชิงแชมป์เอเชียค่ะ

เป็นการแข่งขันในรอบแปดทีมสุดท้ายนะคะ
เป่ยจิงปาอีกมอเตอร์จากจีนไป สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที
ทีมจากออสเตรเลียในเวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทยค่ะ
โดยไทยรัฐทีวีนะคะจะถ่ายทอดสดเกมการแข่งขันระหว่าง
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ